คนแรกนะคะหน้าม้าพาเฮงหรือเปล่า

นี่คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้นะคะว่า

งวดนี้ยิ้มออกอีกแล้วจ้า

พี่วินมอเตอร์ไซค์ให้โชคค่ะเป็นคนเลือกชุดนี้ให้พี่มนต์สิทธิ์เองค่ะ
จริงชุดนี้มีสามใบนะคะแต่ตอนซื้อเสร็จพี่มนต์สิทธิ์ดึงให้พี่วินไปอีกหนึ่งใบ
แทน คำขอบคุณนะคะปรากฏ ว่าถูกลอตเตอรี่แล้วพี่วินก็ถูกไปด้วย คุณผู้ชม้พลอยได้ค่าขนมไปด้วยนะคะดี น่ารักโอ ค่ะ
มาดูคนนี้กันต่อเลยดีกว่าแม่สุสุนารีราชสีมา เป็นยังไงบ้างผลงานของงวดนี้
ยิ้มออกเลยจ้าแม้จะลงทุนไปร่วมร้อยใบนะคะแต่ก็ได้กลับมาคืนบ้างค่ะ
แม่สู่บอกว่างวดนี้พอได้ข้าวให้น้องหมาที่บ้านถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเจ็ดใบรับทรัพย์ไป หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
สุดยอดสวดไปเลยจ้า
ปิดท้ายที่คนนี้ค่ะแม่มัมลาโคนิกจ้าคนนี้มาแรงค่ะคุณผู้ชมจิกกล้องมาเลยจ้า
มัมถูกลอตเตอรี่ติดติดกันมาสี่งวดซ้อนแล้วนะคะงวดล่าสุดถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวไปเจ็ดใบรับทรัพย์กรุบกริบ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ
ก็ดีใจกับทุกท่านด้วยนะคะบอกแล้วค่ะเลขแปดมาค่ะ
แล้วก็หน้าม้าคุณแจ๊กกะรีนก็กรุบกริบเนาะก็รับโชคไป